ไปต่อที่ศึกยิงกันกลางทะเลที่พัทธลุงนะครับ
มีเรือหางยาวสามลำก็มีคนขับเขาขับประกบกันไป

หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งจมไปกลางทะเล
แล้วอีกสองลำเขาก็ขับหนีหายไปนะฮะ

เป็นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบคราบเรือที่บริเวณ
เรือหางยาวครับหลังตำรวจสภลำปัมพัทธลุงเอง
ก็นำเรือหางยาวลำนี้ที่อยู่จากกลางทะเลเนี่ย
ห่างจากฝั่งสักหนึ่งกิโลเข้าไปจอดที่ท่าเทียบเรือ
หลังมีชาวบ้านเห็นเรือหางยาวไปลอยลำอยู่สามลำ
แล้วก็เห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างถูกยิงใส่ไปที่น้ำด้วย
แล้วเรือหางยาวสองลำเหมือนกับว่าเป็นคนยิง
ก็ขับออกไปคนละทิศคนละทาง
ปล่อยให้เรืออีกลำนึงลอยลำอยู่กลางทะเล
แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าคนขับจมน้ำหายไป
ร้าวครับภรรยาของนายสิริก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่ตีสาม
ออกเรือไปหาปลาจนกระทั่งเช้ามาทราบข่าวว่าสามีถูกคนร้ายตามประกบยิงกลางทะเล
ที่ผ่านมาสามีเคยมีปัญหากันกับคนสองกลุ่มคือเป็นนายจ้างที่สามีเคยไปรับจ้างขับรถบรรทุกสินค้า
แล้วถูกกล่าวหาว่าแอบขโมยน้ำมันไปขายแล้วก็มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลกันไป
แต่ตอนนั้นก็มีการชดใช้ค่าเสียหายไปแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งสามีเคยมีปัญหาขัดแย้งเรื่องเงินในวงพนันถึงขั้นกับจะดักยิงกัน
แต่คู่กรณีเป็นญาติก็มีการขอโทษกันไปแล้วจบไปแล้วนอกจากนี้สามีก็ไม่เคยมีปัญหาความขัดแย้งกับใครก็ไม่รู้ว่าการถูกยิงครั้งนี้เกิดจากอะไรนะครับ
ทีนี้ล่าสุดนะฮะทางด้านของพลตำรวจตรีกิจสดาแก้วจันดีนะครับเป็นผู้
กับของสถานีตำรวจภูทรพัทธลุงเองพร้อมกับชุดสืบสวนนำตัวชายวัย
สามสิบสองปีคนนี้ไปสอบปากคำร่วมสองชั่วโมงแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์กับ
ตำรวจระบุว่าสาเหตุเนื่องมาจากความไม่พอใจในการแย่งที่ทำกินกลางทะเลครับ
นะตอนนี้การค้นหานายสิรินั้นกู้ภัยยังคงค้นหาอยู่แล้วก็ขอทีม
นักประดาน้ำในพื้นที่ใกล้เคียงมาช่วยเสริมเนื่องจากว่ายังไม่รู้จุด
ที่จมน้ำที่ชัดเจนแล้วทะเลมันก็กว้างมากด้วยนะต้องใช้นักประดาน้ำจำ
นวนมากตอนนี้ก็ยังหาร่างของนายสิริไม่พบเลยนะครับ